เรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยสถิติเยอะอยู่แล้วนะครับ
แต่การใช้วิธีการฆ่าตัวตายโดยสื่อไปถึงคนที่อยากให้เขารู้
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างการไลฟ์เฟซบุ๊กอย่างนี้
เดี๋ยวนี้มีบ่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาก็มีเฟซบุ๊กแฟนเพจหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์ภาพเรื่องราวของภรรยาของทนายความชื่อดังที่ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
ตัดเพาะชีวิตรักพร้อมกับสั่งลาขออโหสิกรรมแล้วก็ดื่มน้ำยาซักผ้าหวังฆ่าตัวตาย
คนที่ดูก็พยายามห้ามปรามผ่านทางไลฟ์นั่นนะครับ
ว่าไม่ให้คิดสั้นแล้วที่สุดแล้วก็มีคนไปช่วยหญิงในคลิปเอาไว้ได้
ก็โชคดีที่อาการปลอดภัยนะครับ
วันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
หลังผ่านเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่กี่วันนะครับ
ก็มีกรณีของสาววัยสิบแปดไปไลฟ์สดกระโดดลงจากสะพานพระราม
ตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยโดยจ้างให้วินจักรยานยนต์เนี่ยมาส่งแล้วก็ให้ถือโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ
ที่เธอจะกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตา
เหตุการณ์นี้ก็สร้างความตื่นตกใจกันมาก
เชื่อว่าท่านจำได้อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้นะครับ

มีเหตุหนุ่มบุรีรำตัดเพาะชีวิต
ไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก บอกว่าขอลาตายขออโหสิกรรมทุกคน
ก่อนจะกรอกยาฆ่าแมลงหวังฆ่าตัวตาย

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทัน
เมื่อ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ที่บ้านโป่งรัชบุรีนะครับ

จะฆ่าตัวตายผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ก

อำเภอบ้านโป่งเขาดูอยู่พอดี

ตำรวจก็เข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับ

ไลฟ์เฟซบุ๊กพยายามทำร้ายตัวเอง
บนสังคมออนไลน์นะฮะ

แล้วก็คว้ากันไกลกรีดข้อมือซ้าย

ก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ของเมืองพัทยาชนบุรีเขาทราบข่าว

ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็รวบรวมมานะครับ

แพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัตร
ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิต

ฆ่าตัวตายผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นั้น

เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทางออก

โดยเฉพาะผู้ที่มีสภาพจิตใจเปราะบาง

พอเห็นแล้วก็แบบเราทำแบบนี้บ้างดีกว่า

ถ้าเป็นเด็กเยาวชนวุฒิภาวะ
ยังไม่เพียงพอไม่ระมัดระวัง

คิดว่าการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องที่
ทำกันได้ง่าย มีคนที่ดูแล้วแล้วก็ เขาสนใจเราแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นหากเห็นใครมีอาการแบบนี้ต้องรีบหาทางช่วยเหลือเขา
ยับยั้งเขาแล้วก็เข้าไปดูเรื่องของสภาพจิตใจของเขานะครับ
โอ้โหเดือนหนึ่งหนึ่งถึงสองคนถือว่าเยอะมากนะคะ